ขนมจีนคลองจิกเจริญทองเกียรติบ้านช่องครูเป็ดจ๋า

จะไปอุดหนุนขนมจีนแล้วเดี๋ยวจะไปเรียนมวยกับครูเป็ด
คุณปุ้ยคุณผู้ชมชื่อว่าคุณหารุทัยบอกว่าคุณปุ้ย
น้ำยาปูที่บ้านบึงก็อร่อยมาชิมที่ชนบุรีนะคะ

คุณพันธิพาบอกว่าคุยแต่เรื่องกินแต่เช้าน่าทานหมดเลย
ดีจังไทยรัฐทีวีมีแต่ให้ช่วยเหลือคนทำมาหากินนะ

ผู้ชายคนนี้เขาเคยทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
แต่ใจเขาชอบการเกษตรมาก
โควิดมันทำรับเหมาก่อสร้างแบบแทบจะไม่มีงาน

หันไปปลูกดอกดาวเรืองคุณผู้ชม

ทุกคนจะมีอาชีพที่สองที่ตัวเองถนัดไฟฝันและอยากทำอยู่แล้ว
เป็นโอกาส นะคะ เออ ถ้าอาชีพแรกมัน
ให้เราไปต่อไม่ได้ก็ลองหันมาดูอาชีพที่เราสนใจ แล้วดูสิเห็นไหม ใช่ถอยออกมาตั้งหลักนิดนึงนะคะ เอาตัวออกมาจากวง
ปัญหาก่อนเราจะได้มองเห็นอะไรที่แบบว่าครอบคลุมมากขึ้น นี่ไงแล้วเขาก็มองเห็น

มุมสูงให้เห็นชื่อว่าสมาร์ทฟาร์มของนายเอกณัฐลักษโนสุรางอายุ สี่สิบ ปี
เขามีเนื้อที่ว่างตรงนี้สักเจ็ดไร่ริมถนนบายพาสนะฮะตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะฮะ
เขาก็เลยปลูกแล้วก็ตัดออกไปขายแทนการทำงานรับเหมาก่อสร้าง
เพราะว่ารับเหมาก่อสร้างมันเจอวิกฤตของโควิดสิบเก้ารายได้ก็น้อยลงน้อย
งานรับเหมาแทบจะไม่มีเพราะอะไรรับเหมามันใช้ต่างด้าวใช่ไหม
ในการเป็นแรงงานพอมีปัญหาเรื่องของโควิด
กลุ่มนั้นกลุ่มต่างด้าวก็ต้องส่งแรงงานเหล่านี้กลับไปก่อน
เดี๋ยวจะมีดราม่าต่างนานาเขาก็เลยอะงานก็ไม่มี
มองหาอาชีพเสริมอย่างที่บอกไปว่าใจเขาเขาสนใจเรื่องของการทำการเกษตรมาตลอด
พยายามศึกษาหลายอย่างว่าพืชแบบไหนต้นไม้อะไรมันปลูกแล้วมันจะขายได้ดี
เขาก็มาสะดุดกับเรื่องของการปลูกดอกดาวเรืองนะฮะ
เริ่มต้นปรับพื้นที่ดินว่างเปล่าที่เขามีเจ็ดกว่าไร่เนี่ยนะฮะ
ทำเป็นแปลงปลูกดอกดามเรืองสองไร่ครึ่งก่อนแล้วก็ปลูกอย่างอื่นแซมเข้าไปแซมเข้าไป
ขุดบ่อบาดานสูบน้ำขึ้นมาขนาดสักหนึ่งพันลูกบาทเมตร
แล้วก็เอาบ่อนั้นที่ขุดขึ้นมาเองเนี่ยเอาน้ำเนี่ยไปรดดอกดาวเรือง
ก็จะประหยัดเงินเรื่องของค่าน้ำไปในตัว
เดินระบบท่อด้วยความที่เป็นช่างอยู่แล้วนะรับเหมาก่อสร้างก็ทำเป็น
สั่งพันดอกดาวเรืองมาเป็นดอกดาวเรืองดอกคูณเนี่ยสองหมื่นต้น
ปลูกสี่สิบห้าวันก็เก็บแล้วขายได้เลย
ราคาดอกดาวเรืองช่วงนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นักเพราะอะไรล้นตลาด
ราคาดอกใหญ่สุดจะอยู่ที่ดอกละเก้าสิบสตางค์
ราคาที่มันลดหลั่นกันไปตามขนาดเล็กลงก็ถูกลงอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ถ้าเป็นช่วงดอกดาวเรืองขาดตลาดราคาขยับขึ้นเป็นเท่าตัว
โดยเฉพาะวันพระต่างนานาเนี่ยโอ้โหวันพิเศษเนี่ยคนสั่งจองเยอะมากนะฮะ
นอกจากทำแปลงดอกดาวเรืองแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็เปิดให้คนเข้าไปเที่ยว
เข้าไปถ่ายรูปเช็คอินตอนนี้ก็เลยแบบคนรู้จักกันเยอะที่มหาสารคาม
ก็ไปถ่ายรูปสวยกับดอกดาวเรืองแบบนี้นะฮะ
ผมจะบอกให้นิดนึงครับเคยไปทำข่าวแบบนี้เหมือนกัน
ดาวเรืองเนี่ยมันทนครับมันเป็นพืชใช้น้ำน้อย
แล้วถามว่าแล้วปลูกดอกดาวเรืองการขายมันจะยั่งยืนไหม
คนไทยไหว้พระผมว่าไม่ทุกวันก็เกือบทุกวัน
ไหนจะสารเจ้าอะไรต่างพอคิดออกหรือยังครับว่า
ดาวเรืองขายได้ทุกวัน
บ้านเราเป็นเมืองพุทธนะมีพุทธศาสนิกชนเนี่ย
กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะคะ